เออแก้บน

ก่อนจะเข้าเรื่องก็ขอร้องสักหนึ่งบทเพลงก่อนนิดนึงละกัน

สัญญงสัญญาเอาไว้เนี่ยก็ต้องทำตามนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปที่วัดโคศิตารามจังหวัดชายนาฏ
เพื่อนำขนมจีนจำนวนสิบชุด

อย่างที่ทราบกันดีนะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกลวยค่ะ
แล้วก็โด่งดังมีชื่อเสียงจากการร้องเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี อันนี้ท่อนสองยังร้องเพลงอยู่นะ

ขอบคุณจ้าเชอ คุณผู้ชม โอ้นี่ ไปด้วยดิตอนนั้นเออค่ะ

คุณผู้ชมการมาแก้บนในครั้งนี้ค่ะเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ต้องรีบมาแก้บนเพราะว่าได้ขอพรหลวงพ่อเอาไว้
ว่าขอให้มีงานคอนเสิร์ตในต่างประเทศค่ะ
แล้วก็สมหวังได้ตามที่ขอได้ทันทีเลยนะ

เดือนกุมภาปีหน้าเตรียมบินแล้วจ้า

บินไปไกลเลยที่ประเทศอังกฤษค่ะ

ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตในต่างประเทศครั้งแรกของหนุ่มการเลย
เจ้าตัวบอกว่าโอ๊ยตื่นเต้นหลายดีใจแหง

และเมื่อสักครู่นะคะจำได้ไหม

หนุ่มการเขาเอาอะไรไปถวาย หลวงพ่อ ด้วย อะไรอะ
เครื่องดื่มชูกำลังยังไง
นี่มันก็ต้องเปิดฝาดังแกรกมาสักนิดนึง

ให้นักเสี่ยงโชคดูเอาพี่แจ๊คตาดี

สายตาเนี่ยคือแบบว่ายาวแบบว่าสุดยอดมาก

คุณผู้ชมยังจ้ะไหนเดินทางไปถึงชัยนาธแล้วนะคะ
ต้องขอไปเสริมพลังมูกันนิดนึงก็แล้วกัน
เพราะว่าเจ้าตัวค่ะยังได้เดินทางไปทำพิธีลงณหน้าทองไปเลย
ช่วงนี้เราจะเห็นหลายคนดาราหลายคนหน้าเป็นสีทองกันเลยนะฮะ

แล้วก็สักลายมือกับปู่นะคะกับปู่ทรงรอดเล็กค่ะ
ศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อกลวยอีกด้วย

โอ้นะคะซึ่งระหว่างที่ทำพิธีค่ะทำเอาหนุ่มการเนี่ยคนลุกเลยนะ
เพราะขณะที่ปู่ทรงนั้นกำลังลงหน้าทองให้ค่ะ
อยู่ดีคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วยสังเกตกันนิดหนึ่งละกัน

คุณผู้ชมเห็นแสงอะไรไหม

หน้าจอเลยคุณผู้ชมสังเกตดีจะเห็นนะคะ
ปรากฏขึ้นกลางหลังของหนุ่มการค่ะ
แล้วก็ค่อยเอ้ยเมื่อกี้ก็มี

อันนี้หนุ่มการก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วแต่คนเห็นอาจจะเป็นมุมแบบว่า
เงาสะท้อนหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่สำหรับหนุ่มการนั้นเจ้าตัวเชื่อเลยว่า
หลวงพ่อเนี่ยท่านมาประทานพรให้กับเจ้าตัวค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีแล้วก็ละกันเนอะ
ก่อนที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ค่ะแต่ที่แน่ก็คือห้าสองสามนะคะ